ไปดูเหตุการณ์ที่ท่าเรือคลองเตยหน่อยนะครับ
มีคนงานที่ช่วยขนสินค้าขึ้นจากเรือนะฮะ
เพื่อจะเอาลงเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่นะครับ

ที่ขนสินค้าในเรือเนี่ยไปพุ่งชนเขาจนเจ็บคนหนึ่ง
แล้วจุดที่เขาบาดเจ็บอยู่เนี่ย
อยู่ใต้ท้องเรือด้านล่างนะฮะ
มันสูงมากนะครับเป็นเรือสินค้าขนาดใหญ่ครับทุกผู้ชมครับ
จะเอาขึ้นมาก็ลำบากนะฮะเพราะว่าการเคลื่อนย้าย
ก็ต้องระวังเรื่องของ การหักกระดูกต่างของร่างกายด้วยนะครับ
ก็เลยต้องแจ้งไปยังร่วมกระตันยูนะฮะ
นี่ครับทีมของร่วมกระตันยูนะครับ
เป็นกู้ภัยทีมเชือกและทีมโรยตัวจากที่สูง
ก็ต้องโรยตัวลงไปเพื่อรับคนเจ็บเนี่ยขึ้นมานะฮะ
เป็นคนงานของเรือนะฮะ เจ็บหนักเลยนะครับ
คุณธีรพัฒน์กลมเกลี้ยงนะฮะเป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติงาน
ของทีมเชือกมูลนิธิร่วมกระตันยู
ได้รับการประสานจากทางเจ้าหน้าที่ของท่าเรือกรุงเทพนะฮะ

บอกว่ามีคนงานถูกรถโฟล์คลิฟต์ชนนะฮะแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
อยู่ใต้ท้องเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่
จอดเทียบท่าอยู่ที่ท่าเรือโกดังแปด

ข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ยสูงยี่สิบเมตร

นี่ผู้ชายท่านนี้นะฮะที่บาดเจ็บอยู่นะครับ
ก็ต้องค่อย ลำเลียงกันนะฮะ
นี่ฮะก็บาดเจ็บที่น่องขวาขาข้างขวานะครับ
เป็นแผลชะกันนะครับคุณประสิทธิ์อายุหกสิบปีนะครับ
บาดเจ็บ ถูกรถโฟล์คลิฟต์ชนแล้วก็ นี่ฮะ
ตั้งแต่น่องถึงข้อเท้าอะครับเจ็บหนักเลย